คุณผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งเขาอยู่แถวฝั่งทนนะฮะ
ชาวบ้านเขาก็ตั้งฉายาว่าองค์ชายจุ้ย
เขาชอบเสพยาแล้วอ้างตัวตัวเองเป็นองค์ชายอย่างนั้นอย่างนี้
เสพยาตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงปัจจุบัน
หลอนครับไปก่อเหตุฆ่าพ่อค้าขายกระเพาะปลาเสียชีวิตเลยนะคุณผู้ชม
ไปดูกันหน่อยนี่ภาพเนี่ยตอนปั๊มหัวใจ
อันนี้อยู่กลางชุมชนตากศิลปเขตธนบุรีกรุงเทพนะครับ
เต็กตึงเองต้องปั๊มหัวใจยื้อชีวิตนายวีรศักดิ์ทองมากอายุสามสิบเก้าปี
เขาเข็นกระเพาะปลาขายคุณผู้ชม
แต่โดนแทงจนเสียชีวิตนะครับนะแทงกลางอกเลยเสียเลือดมากเลยนะฮะ
แล้วก็สุดท้ายช่วยไม่ได้นะครับ ที่เกิดเหตุเนี่ยข้างๆกันมีมีดยาวสัก สิบเซนได้ นะฮะ เนี่ยค่ะ
ขออภัยสิบนิ้วสิฮะมีดยาวเขาสิบนิ้วได้นะเปื้อนเลือดนะที่คนร้ายใช้ก่อเหตุนะฮะ
แล้วก็ มีไม้ตะพดยาวสามฟุตหนึ่งอันตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะฮะ
เป็นตำรวจสนบางยี่เรือไปสอบสวนภรรยาของผู้เสียชีวิตคือนางนิตยาก็บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยสามีก็ขายของเสร็จนะกำลังจะเข้าบ้าน
ตอนแรกบอกว่าจะมาล้างจานอยู่หน้าบ้านจู่เนี่ยก็เห็นเดินออกไปหาเพื่อนข้างนอกบ้าน
สักพักหนึ่งมีคนวิ่งมาบอกว่าสามีถูกแทงตายนะฮะ
ขณะที่มีชาวบ้านเห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าเห็นมือมีดเนี่ยนะเถียงกันกับพ่อค้าขายกระเพาะปลาอยู่
จนกระทั่งมีการชกต่อยกันนะก็วิ่งไปบอกให้ลูกสาวของผู้ตายมาดู
ว่าพ่อเนี่ยมีเรื่องโชคต่อยกันแต่กลับมาก็เห็นโดนแทงล้มไปแล้ว
ส่วนสาเหตุเนี่ยก็ยังไม่ทราบนะแต่ว่าตอนนี้ผู้ก่อเหตุนั้นก็หลบหนีไปนะครับ
เห็นคนที่แทงมันกำลังปากเสียงกันกับคนที่ผู้เสียชีวิตอะ
แล้วก็หนูถามคนที่แทงว่า พี่มีอะไรกัน

แล้วหนูก็เห็นเขาเดินมาแล้วก็ต่อยกันตรงหน้าบ้าน
แล้วก็ตามคนลูกสาวคนที่เสียชีวิต
ลูกสาวเขาก็ไม่เชื่อว่าเป็นพ่อเขาที่ต่อยกับคนที่แทง
ครับ แล้วหนูเดินออกมาอีกทีก็เห็นคน ที่เสียชีวิตลง ล้มลงนอนแล้ว
ผู้ก่อเหตุเนี่ยชื่อในจุ้ยชื่อจริงคือภูมิพัฒน์พาธีรัฐนะฮะ
อายุสี่สิบสี่ปีนี่คนนี้แหละฮะ
ก็เขามีรอยสักตามร่างกายหลายแห่งนะฮะ

จริงแล้วในจุ้ยเนี่ยนะตอนนี้เป็นคนสติไม่ดีไปแล้ว
เพราะว่าเสพยาหนักมากตั้งแต่วัยรุ่นนะฮะ
แล้วก็ชอบคิดว่าตัวเองเป็นองค์ชาย
ชาวบ้านก็เลยเอามอบฉายาให้แล้วกันองค์ชายจุ้ย
ปัจจุบันเป็นคนเร่ร่อนไม่มีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่ง
ชอบวนไปเวียนมาของเงินชาวบ้านบ้างอะไรบ้าง
แล้วก็ชอบจะพกมีดไปกับไม้ตะพดนะ

เมืองต้นตำรวจก็กำลังให้สายสืบไปตามจับในจุ้ยมา
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ